มาเด้งดึงกับผมไหม?

จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้
คนที่โพสต์คลิปเขาชวนเลยนะ

ลองมาวิ่งเส้นนี้ดูเป็นยังไง
หรือรถเขามีโชคมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ดูดู
ดูนะฮะว่าอะไรเด้งดึงเนี่ยฮะ
นี่ฮะ โอ้ย

นี่แหละครับถนนร้อยหลุม
หรือว่าพันหลุมหรือเกิน
นี่แหละฮะคนที่ใช้โซเชียลเขาเอามาโพสต์ไว้
บอกว่าถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เธอผ่านถนนเส้นนี้เมื่ออาทิตย์ก่อน

เด้งเด้งเด้งดึงดึงดึงนี่ใช้คำนี้เลยนะ
เด้งเด้งดึงดึงโชคที่ว่านิ่ม
มาลองวิ่งเส้นนี้ดูรถแทบพังนะฮะ
นี่พอโพสต์แบบนี้มาเราก็สนใจไงว่า
ถนนเส้นนี้มันพังขนาดนี้จริงเหรอ
โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังจังหวัดสมุทรปราการ
ทราบว่าสาเหตุที่ถนนแพร่กษาเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะขนาดนี้
หลุมน้อยหลุมใหญ่

จากกำลังมีการเตรียมพื้นถนนบดอัด

จึงทำให้ถนนยุบตัวเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่เห็น
และตอนนี้ได้ให้ผู้รับเหมาเร่งแก้ไขโดยด่วนแล้ว
เหมือนการเตรียมพื้นผิวถนนให้คุณ

แต่ทีนี้ฝนมันตกก็เป็นอุปสรรคในการที่ไม่ได้ลาดสักทีนะฮะ

รถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่จะตกหลุมแล้วก็ล้ม
ถูกรถทงรถทับเป็นยังไงนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขโดยเร็วที่สุด
แล้วก็สะท้อนผ่านโลกโซเชียลแบบนี้แหละครับ